มาดูอันนี้กันบ้างค่ะเป็นประเด็นฮอตตั้งแต่ต้นปีอย่างที่บอกไปว่าเคยมีเรื่องตบตีกันอะไรดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่คิดว่าเรื่องราวชุลมุนนั้นจะทำให้เธอกระแสตกแต่กลับกันค่ะคุณผู้ชมทำให้เธอนั้นกระแสแรงมากยิ่งขึ้นอย่างสาวแพทณปภา
รวมไปถึงตอนนี้มีเรื่องของหัวใจกับหนุ่มโตโน่ให้ลุ้นกันด้วยก็เลยมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันค่ะ
ถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ล่าสุดของวงการบันเทิงกระแสดีมากไม่น้อยไปกว่าใครเลยนะคะ
สำหรับดาราสาวสุดฮาเห็นสวยแบบนี้เธอตลกนะจ๊ะแพทย์นับประพาเนี่ย
แล้วก็นักร้องหนุ่มโตโนภาคิน
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีแฟนคลับเป็นของตัวเองใช้ชื่อว่านับปภาคินค่ะ
แล้วก็คอยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ทั้งคู่ลงเอยด้วยกันจริง
คือหน้าที่ของแฟนคลับหน้าที่ของแผนกมโนเอกโทจิ้นนี้นะคะ
ก็คือมีหน้าที่ด้วยการจินตนาการล้วนตัดต่อภาพ

เก่งมาก เก่งมากจริงนะต้องยอมรับแล้วก็ชื่นชมในจุดนี้
แต่ว่าสาวแพทย์ค่ะขอย้ำคำตอบอีกครั้งไปในทิศทางเดียวกัน

คอยลุ้นแล้วก็เชียร์แพทย์กับโน่เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ส่วนสถานะความสัมพันธ์กับโตโน่ตอนนี้แพทย์บอกว่าตกลงกันชัดเจน
พูดแบบนี้คิดว่าแบบมีอะไรดีหรือเปล่ายังต่างฝ่ายต่างยังไม่พร้อม
มีใครใหม่นะโน่เองก็เจ็บมาเยอะแพทย์เองก็แผลยังใหม่
ก็ยังไม่ปฏิเสธถึงความรู้สึกดีที่มีให้กันแหละ
ส่วนความสุขตอนนี้ขอยกให้กับการทำงานค่ะ
แต่ว่าในอนาคตเร็วนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงจังนะคะ
สาวแพทย์เองบอกว่ายินดีนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วแพทย์เองก็แอบปลื้มพี่โน่อยู่เหมือนกันค่ะ อืม
มีแต่คนอยากเห็นเราเราเจอกันอีกครั้งนึงอะไรอย่างนี้
หลังจากจบตรงนั้นมาแล้วคนก็แบบทำไมไม่มีทำไมไม่มีอะไรอย่างนี้
ตัวพี่โน่กับตัวแพทย์เราเคลียร์กันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราสองคนคืออะไร
ทั้งตัวพี่โน่ก็โพสต์แล้วอะไรแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นเป็นตามอย่างที่พี่โน่บอกเลย
ตัวแพทย์เองนะตอนนี้ กับพี่โน่คือส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องงานทั้งหมด
แล้วเรากับพี่โน่ก็คุยกันไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวพี่โน่เองเขาก็ไม่พร้อม
เขาพูดมาตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แต่ถ้าถามเรื่องอนาคตแพทย์ไม่รู้หรอกว่ามันจะนานขนาดไหนที่มันจะพัฒนาไปทางไหน
ซึ่งตอนนี้หลายคนก็จับจ้องทั้งตัวพี่โน่และแพทย์เราสองคนตอนนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แพทย์ก็โอเคกับตรงนี้ตัวพี่โน่ก็โอเค
ส่วนงานถ่ายแบบเซ็กซี่ล่าสุดของสาวแพทย์โอ้โหร้อนฉ่าเลยทีเดียว
ก็ต้องบอกว่าได้รับฟีดแบ็คที่ดีค่ะทำให้แพทย์เองก็ยิ้มแล้วก็เป็นปลื้มสุดเลย
ก่อนจะบอกว่างานถ่ายแบบที่ทำมานี้นะคะเซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลย
แล้วก็คงจะเป็นชิ้นสุดท้ายเนื่องจากไม่อยากเกินลิมิตของตัวเองค่ะ
ทุกคนมองว่าเป็นเซ็กซี่หมดแต่ตัวเราอะ แบบ คือด้วยภาพอะค่ะ
มันออกมาด้วยภาพด้วยลุคอะไรอย่างนี้ซึ่งเราโอเค
เราเราขอเขาไปว่าเราจะไม่ขอแบบเปลือยหรือมา
มันเหมาะมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบอยากได้ยินอยู่แล้ว
หลังจากนี้มันมีติดต่อมาแต่คือแพทย์ยังแค่รู้สึกว่าแพทย์ยังไม่พร้อมที่จะไป
ไปถึงขนาดใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรขนาดนั้น
ก็เลยเอาตรงนี้ก่อนแต่ถ้าใครจะติดต่อมาในเชิงแบบนี้มันโอเค